เชื่อว่าเวลาพูดถึงคอนโดจัวหัวไปแบบนี้แล้วเนี่ย
หลายคนเจอพูดถึงเรื่องที่จอดรถค่ะคุณผู้ชม
ใครที่อยู่คอนโดแล้วมีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
จากยกมือแล้วนะส่งไลน์มาบอกกันผ่านทางหน้าจอ
เพราะว่าปัญหานี้มันเกิดมาต่อเนื่องเหลือเกิน
ทีนี้จะพาไปดูคอนโดหนึ่งค่ะเขาอยู่แถวฝั่งทน
ราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะเป็นล้าน
แต่พอซื้อมาแล้วไม่มีที่จอดรถ
แล้วลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดนั้นเขาทำยังไง
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ที่เขาแชร์กันก่อนค่ะ
นี่ครับวิธีป้องกันรถหาย

ครับ ไม่หายแน่นอน จะไม่หายแน่นอนครับ

เลย ขี่ป้องกันรถหาย

สิบคน

ไม่หายแน่นอนครับอยู่ในนี้

ขึ้นแปส

โอ้โห พี่ต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ

ขึ้นมามาจอดถึงห้องเลยคุณผู้ชม
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขามีการแชร์คลิป
แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะ
เขาเขียนว่าเพิ่งเคยพบเคยเห็น
ที่นี่ซื้อคอนโดราคาเป็นล้าน

จอดทีนึงล็อกล้อปรับห้าร้อย

มีการเอาทหารมาลงเพื่อไล่ล็อกล้อ

คอนโดทั้งทีเดือดร้อนกันทั้งบาง

คนละหนึ่งแชร์ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
แล้วต้องเข็นแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงทุกวันเลยเหรอฮะ
คุณคนมาดูคลิปนี้เป็นแสนนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องสอบถาม

ก็ไปเลยค่ะไปสอบถาม
ซึ่งเขาก็บอกว่าคอนโดนี้เนี่ยนะ
คือเขาซื้อมาก่อนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
แล้วก็มาอยู่ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วตุลา
ตอนที่มาอยู่รู้ว่าจอดรถฟรีได้คันนึง

จะเสียค่าส่วนกลางสามร้อยบาท

แต่ทีนี้พอเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

แต่เขาบอกว่ามีลูกบ้านประชุมไม่ถึงครึ่งนะ
เขาบอกว่ามติที่ออกมา
คือให้ลูกบ้านแต่ละห้องจอดรถได้แค่คันเดียว
ถ้าใครฝ่าฝืนต้องไปเสียค่าปรับที่นิติ ห้าร้อย บาท

เหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือเขาบอกว่าเขาก็กำลังจะจอดรถปกติที่คอนโด
แต่เหมือนกับรถของเขาเนี่ยถ้าจอดข้างล่าง
มีคนแต่งชุดดำมาไงเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่

เขาก็เลยมองชายชุดดำคนนั้น
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนจากนิติบุคคลหรือเปล่า
ก็เลยกลัวไงคะว่าจะถูกล็อกล้อ

แล้วก็ไปจอดไว้ในห้องเหมือนในคลิปนี้แหละ
เนี่ยค่ะแล้วเขาบอกว่าตอนที่เข็นรถขึ้นไปนะ
ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน

แล้วก็มีการเช็ดพื้นที่ส่วนกลางให้ด้วย
ลูกบ้านหลายคนบอกว่าทำแบบนี้เลย
เพราะว่าอะไรเขาไม่ไหวกับเงินค่าปรับ

แสนกว่าวิวแล้วที่คนเข้าไปดู
ไม่ใช่แค่เอาขึ้นไปจอดที่ห้องนะคุณผู้ชม
คนในคอนโดนี้เขามีด้วย ยี่สิบห้า คน
เขาหุ้นเงินกันไปเช่าบ้านเช่า
เป็นตึกแถวหนึ่งคูหาสองชั้นอยู่ซอยข้าง

แล้วหารกัน ยี่สิบห้า คนก็ตกคนละ สามร้อยยี่สิบ
แล้วเขาไปเช่าเพื่อจอดมอเตอร์ไซค์คุณ

เพราะว่าที่ผ่านมาไปจอดแถวบ้านร้างก็ไม่ปลอดภัย

โอ้มีทั้งซื้อคอนโดแล้วต้องไปเช่าบ้านจอดมอเตอร์ไซค์
มีทั้งเอามอเตอร์ไซค์เข็นขึ้นลิฟต์ไปจอดไว้ที่ห้องซะเลย